มีเหตุขโมยขโจรกันอีกแล้วนะคะที่นครนายกมีคนร้ายคนหนึ่งบุกเดี่ยวเข้าไปเลยในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ไปไล่ทุบเอาพวกโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเอาแท็บเล็ตรุ่นท็อปเนี่ย
ของร้านที่เขาอยู่ในห้างเนี่ยโอ้โหปล้นกันไปตั้งประมาณสักกว่าสิบร้านได้นะคะ
มูลค่าความเสียหายน่าจะเกินหนึ่งล้านบาทแล้วค่ะ นี่คุณผู้ชมดูคนร้ายมาแล้ว
ย่อตัวมาเลยไม่ได้มารยาทดีอะไรนะคะหลบกล้องวงจรปิดค่ะ
อันนี้คือห้างปิดแล้ว ใช่แล้วก็เนี่ยสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็คุณผู้ชมถ้าสังเกตดีนะเขาถอดรองเท้าของเขา
เอามาสวมไว้ที่มืออันนี้ก็ไม่รู้เพื่ออะไร
อาจจะป้องกันไม่ให้เห็นรอยเท้าหรืออะไรหรือเปล่า
แล้วก็เนี่ยค่ะ ไปไล่ทุบเอาพวก เอ่อโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
ไปไล่เอาแท็บเล็ตราคาแพงต่างคนร้ายเป็นผู้ชายนะคะ
ช่วงสายวันนี้ตำรวจสภเมืองนครนายกเนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไป
บริเวณที่เกิดเหตุมันเป็นชั้นหนึ่งโซนร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือค่ะ
มีร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือกว่าสิบร้านเลยที่ถูกงัดตู้เก็บโทรศัพท์มือถือแล้วก็ขโมยไป
กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ตามร้านค้าหลายร้านบันทึกภาพไม่ได้เลยค่ะ
เพราะระบบไฟฟ้าของห้างปิดหลังเวลาประมาณสี่ทุ่มทุกวัน นั่นหมายความว่ากล้องวงจรปิดก็คือจะไม่ทำงาน อ่า
เราไม่ได้เอากล้องวงจรปิดทำงานตอนที่คนไม่อยู่หรอกเหรอคะ เออนี่ก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ นั่นน่ะสิฮะ
เจ้าของร้านแห่งหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าตอนเช้าลูกจ้างมาเปิดร้านเนี่ย
โทรมาแจ้งเลยบอกว่าถูกคนร้ายบุกมาขโมยสินค้า
พอเธอมาตรวจสอบเองเนี่ยตกใจเลยนะคะเพราะว่าร้านที่ถูกคนร้ายมารื้อค้นเนี่ย
สินกระจัดกระจายไปหมดแล้วก็สินค้าหายไปเยอะมาก
ส่วนใหญ่ก็คือมือถือราคาแพงพวกรุ่นท็อปมูลค่าความเสียหายร้านเธอประมาณหนึ่งแสนบาท
แต่ร้านตรงกันข้ามเนี่ยเห็นบอกว่าได้รับความเสียหายประมาณหกแสนค่ะ
ซึ่งถ้ารวมความเสียหายจากร้านอื่นๆสิบกว่าร้านก็น่าจะเป็นล้านบาทเหมือนกัน
ของพี่คร่าวประเมินเบื้องต้นความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ของพี่ของพี่ประมาณแสนนึง
คือถ้าขโมยไปเยอะขนาดนี้อนุมานได้ว่าน่าจะเอาไปขายต่อนะ

อย่าลืมนะคะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นเขามีเลขเหมือนกับว่าเลขระบุตัวเครื่องอยู่
คือคุณไปขายที่ไหนเขาตรวจสอบได้นะ

พันตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูลผู้กำกับการสภ.เมืองนครนายกบอกว่า
ลงมาตรวจสอบเรื่องราวนี้ด้วยตัวเองแล้ว
แล้วก็มีตำรวจชุดสืบสวนกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาด้วย
ประสานไปยังผู้จัดการห้างสรรพสินค้าขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ซึ่งผู้เสียหายหลายรายให้เบาะแสตรงกันว่า
คนร้ายน่าจะเป็นคนในหรือไม่ก็ต้องเป็นอดีตพนักงานหรืออดีตลูกจ้างค่ะ
เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนจะรู้ช่องทางเป็นอย่างดี
เพราะว่าหลบกล้องวงจรปิดได้หมดด้วยเหมือนกัน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอขยายผลการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
แล้วก็จะตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ